คืออาจารย์คิดว่าประเด็นอะไรที่อาจารย์อยากจะพูดก่อนที่การชุมนุมใหญ่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้

คือผมว่าความคิดของแต่ละคนเนี่ยเราห้ามกันไม่ได้
แนวคิดอุดมการเนี่ยก็ของใครของมัน
ค่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิทธิเสรีภาพ ของคนคิดอย่างหนึ่งก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
แต่คนอื่นที่เห็นไม่ตรงกันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมว่าถ้าหากว่า ให้หันหน้าคุยกันเนี่ย
ผมว่าประเทศไทยเนี่ยมันมันหาสร้างความสงบได้
ถ้าหากว่าต้องการจะให้ บ้านเมืองเราสงบเรียบร้อย
ประชาชนอยู่อย่างมีความผาสุกจริง

นะครับเพราะฉะนั้นในระบบเนี่ยก็อยู่ที่กติกาที่เราใช้กันเนี่ย
ว่า สิ่งที่จะทำให้บ้านเมืองมันเดินไปข้างหน้าได้
ด้วยทุกๆฝ่าย ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน
นะครับก็คือต้องใช้เสียงส่วนใหญ่ ของคนในประเทศเนี่ย
เป็นคนกำหนดเป็นคน มีเสียงส่วนใหญ่เขาเอายังไง
เรียนขอแทรกอาจารย์นิดเดียว เพราะเพราะว่าอาจารย์พูดถึงเรื่องนี้ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น
คือสามข้อเรียกร้องที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมประกาศมา
คือเป็นสามข้อเรียกร้องที่จริงแล้วในระบบทำได้นะคะ
แต่จะทำหรือไม่แล้วแต่นะคะแต่สามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม
อาจารย์คิดว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยคือเรื่องของสว.
คือยอมให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูลเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะ
ที่จะลดทอนแรงเสียดทานลักษณะนี้ในสังคม
ก็อย่างที่เรียนนะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละนะครับ
เพราะว่าการแก้รัฐมนูลเนี่ยก็คือต้องเห็นพ้องต้องกัน
ก็ถึงได้สวหนึ่งในสามฝ่ายค้าน ยี่สิบเปอร์
ส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่งของสภา มันก็อยู่ที่ว่า ค่ะ

มีการแก้ไขในทิศทางที่มีคนเรียกร้อง

มันก็มันก็อยู่ในอยู่ในเหตุผล
ต้องการที่จะไม่ให้ถูกคุกคาม
ก็ต้องไม่คุกคามคนอื่น นะครับต้องการจะแก้รัฐธรรมนูญก็เสนอมานะฮะแล้วก็ไอลอเขาก็เสนอมานะครับต้องการไล่รัฐบาลก็ต้องมีเหตุผลว่ารัฐบาลทำอะไรผิด นายกทำอะไรผิดไม่เหมาะสมยังไงค่ะค่ะ ค่ะ อะ
แต่ข้อเรียกร้องสามข้อเนี่ยผมว่ามันมันก็อยู่ในเหตุผลที่คุยกันได้
แต่มันไปอีกหนึ่งสองข้อเรียกร้องหนึ่งความฝันมันไปไกลเลย นะฮะ
แล้วมันก็ไปกระทบกับความรู้สึกของคนทั้งประเทศ
ข้อนี้ไม่ใช่ตัวปัญหาหรอกนะฮะตัวปัญหาใหญ่ก็คือมันไปอีกสองข้อเรียกร้องนะก็ยังพอได้
พอ อีกหนึ่งความฝันเนี่ยนะครับมันมันฝันแน่ๆมันไม่มีทางสำเร็จได้เข้าใจค่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตเข้าใจที่อาจารย์บอกขออนุญาตเนื่องจากเวลาจะหมดเดี๋ยวทางนี้ไม่ได้พูด
ขอให้ปิดท้ายสองคนค่ะทีละคนก่อนเชิญต่อ
มันเรื่องเห็นต่างเห็นแย้งเป็นเรื่องปกติในสังคมประชาธิปไตยนะครับ
ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับเนื้อหาของเราหรือไม่ มันเป็นเรื่องปกติ
แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือสิ่งที่เกิดขึ้นการใช้ความรุนแรงในการปราบปราม
การใช้ความรุนแรงกับประชาชนที่ออกมาใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ
อันนี้ต่างหาก ที่คนคนคนไม่เห็นด้วยกับเราก็ตาม
หรือแม้แต่ ฝ่ายที่เห็นต่างกับเราออกมาชุมนุม
เราก็ไม่สนับสนุนเราก็จะต่อต้านการใช้ความรุนแรงการใช้กำลังในการสลายการชุมนุม
ในทุกกรณี ส่วนในเรื่องของเนื้อหา
โดยเฉพาะในเรื่องของการในเรื่องของเนื้อหา ทุกเนื้อหาผมขอยืนยันตรงนี้เลย
ข้อเรียกร้องไม่ว่าจะข้อไหนไม่ว่าจะกลุ่มไหน

เป็นข้อเรียกร้องที่กระทำได้ด้วยกระบวนการรัฐสภา

นี่คือข้อเรียกร้องที่ใช้กลไกสภาในการเปิด
ให้สังคมได้มาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่

แต่ ถ้าสภาเลือกวิธีที่จะปิดประตูสภ

เป็น สิ่งที่ ทำให้ ทำ ให้การ เลื่อน มันเลื่อนเวลาออกไปมากล่าวกันต่อ ตอนจะจบ เนี่ยเห็นไหมตอน จะจบเนี่ยเวลาจบแล้วใช้ถ้อ

เดี๋ยวกลับมา ขออนุญาตอย่าพลาดพิงเยอะอะ ดังนั้น

คืออะถ้าในใน ก็ต้องพูดตามตรงคือถูกและถูกต้องแล้วเพราะว่าสวก็คือหนึ่งในระบบ
ที่ทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญมันล่าช้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
และสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดมาตั้งแต่มีรัฐประหารหรือในวันนี้ก็ตาม
มันเป็นสิ่งชี้ชัดค่ะว่ามันต้องมีการชุมนุมเกิดขึ้นพวกเราต้องออกมาชุมนุม
ข้อเรียกร้องในการที่จะให้ประยุทธ์ออกไปในการเปิดสภาเพื่อร่างเพื่อ วิสามัญร่างรัฐธรรมนูญ
ก็ต้องมีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ก็ต้องมีค่ะ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นสิ่งยืนยันแล้วค่ะ
และแน่นอนว่า วันนี้ก็เห็นได้ชัดแล้วว่าทำไมพวกเราถึงต้องออกมา
มันคือความชอบธรรมที่พวกเราออกมาค่ะ
พวกเรามีความเห็นต่างแน่นอนยังไงก็ต้องเห็นต่าง
และเรายืนยันว่าเราอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเราอยู่ตรงข้ามกับ
เขาค่ะเพราะว่าเขาไม่มีความชอบทำในการบริหารประเทศค่ะ
คือการเรียนเนี่ยนะฮะ สั้นๆก็คือว่า อาจารย์ขอสั้นจริงๆ
คนที่เรียนหนังสือเนี่ยนะครับต้องมีความคิดมีเหตุผล
ไม่ใช่พูดจาให้ร้ายนะฮะพูดจาเสียดสี
พูดจาแล้วเนี่ยนะครับทำให้การศึกษาที่เรียนรู้มาเนี่ยนะครับ มันตกต่ำนะครับ
ผมคิดว่าสิ่งที่จะเสนออะไรเนี่ยเสนอได้
แต่ถ้าพูดแล้วเนี่ยนะครับใช้เหตุผลสักหน่อย
แล้วก็ลดไอ้ถ้อยคำที่มันดูถูกดูแคลนคนอื่นเนี่ยนะครับ
มันจะทำให้ความเป็นนักศึกษาเนี่ยนะคนที่มีความรู้เนี่ยนะครับ
มันจะทำให้คนอื่นเขายอมรับแต่ยิ่งนำเสนอเนี่ยมันจะตกต่ำไปเรื่อย
ผมไม่อยากให้สังคมมีคนรุ่นใหม่ ที่ที่มีความคิดไปในแนวทางทำลายล้างประเทศบ้านเมืองลักษณะอย่างนี้
คุณกล่าวหาว่าเราคิดว่าบ้านเมือง

คือผมเรียนมานะสถาบันการเมืองที่มีความชอบธรรมในระบอบประชาธิปไตย
คือสถาบันการเมืองที่มีความยึดโยงกับประชาชน
สถาบันใดสถาบันการเมืองใดไม่ยุ่งกับประชาชนไม่มีความชอบทำในการใช้อำนาจ

เราไม่ได้ด่านะครับเราไม่ได้เสียดสี